สวัสดีค่ะคุณนัชพงศ์คุณวรพรค่ะ
บรรยากาศนัดภาพที่เราเห็นณขณะนี้นะคะ
คือภาพมุมสูงที่ เจาะไว้เพื่อที่จะดูภาพของกลุ่มทะลุฟ้านะคะ
ที่เคลื่อนขบวนมาที่ด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ตอนนี้นะคะแกนนำของกลุ่มทะลุฟ้าก็ได้ใช้เสียงนะคะ
ใช้พลังเสียงในการปลาใสเพื่อที่จะส่งสัญญาณไปกับตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่แนวหน้าที่มีการตั้งแถวไว้ค่ะ
แจ้งวัตถุประสงค์ของการเดินทางมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้นะคะ
แล้วก็มีการย้ำด้วยนะคะว่าวันนี้จะไม่มีการใช้ความรุนแรงใดนะคะ
ต่อการชุมนุมที่มีการเคลื่อนมาที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้ค่ะ
ส่วน กำลังตำรวจนะคะหากมีการใช้ความรุนแรงเนี่ย
แก่นนำที่อยู่บนรถขยายเสียงนะคะคุณวรพรคุณนัชพงศ์ค่ะ
ก็ประกาศว่าจะใช้สีที่เป็นสัญลักษณ์เลือดของประชาชนค่ะ
สาดไปให้กับตำรวจนะคะแล้วก็จะไม่มีการใช้อาวุธ
ไม่มีการใช้ใดทั้งนั้นเนื่องจากการเคลื่อนขบวนมาวันนี้นะคะ
เป็นการเคลื่อนโดยใช้หลักสันติวิธีค่ะ
ขณะที่กำลังของตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
ก็จะมีการยืนประจำการอยู่ทั้งสองฝั่งของถนนพิศนุโลกนะคะ
แนวด้านหน้าก็จะเป็นแนวรั้วลวดหนามค่ะ
แล้วก็มีแผงเหล็กอยู่ขณะที่ตรงเชิงสะพานชมัยมรุเชษค่ะ
ก็มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงประจำการอยู่นะคะ
ข้างหลังก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่มีการวางกั้นไว้ตรงเชิงสะพานชมัยมารุเชษนะคะ

แล้วขณะนี้มีความเคลื่อนไหวของทางฝั่งตำรวจไหมครับ
ว่าจะดำเนินการกับกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างไร
เพราะว่าเขาเริ่มที่จะ มวลชนมาเติมจำนวนมากแล้ว
แล้วก็ใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลมากแล้วฮะ
ตอนนี้คุณนัชพงศ์ยังไม่มีการประกาศมาจากทางฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อที่จะแจ้งวัตถุประสงค์ของการเคลื่อนขบวนมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลของกลุ่มมวลชนในวันนี้

แต่ว่าตอนนี้กำลังตำรวจควบคุมฝุงชนเริ่มที่จะมีการขยับมาเติมกำลังแล้ว
เท่าที่เราได้สังเกตแล้วก็มีการจับภาพอยู่ที่บริเวณด้านหน้าตรงเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ณขณะนี้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ตำรวจก็มีการย้ำไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าสถานที่ราชการโดยเฉพาะธรรมเนียบรัฐบาล
ถือเป็นสถานที่ที่สำคัญที่ห้ามไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาทำกิจกรรม
ซึ่งก็ต้องจับตาดูนะคะว่าหลังจากนี้นะคะจะมีการเคลื่อนไหวจากทางฝั่งตำรวจ ทางฝั่งธรรมเนียบรัฐบาลอย่างไรนะคะ
เพราะว่าทางแก่นนำก็ยืนยันแล้วนะคะว่าวันนี้จะไม่มีการใช้ความรุนแรง
ก็มีความพยายามนะคะประกาศให้กับมวลชนที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเยาวชนนะคะว่า
ให้อยู่แนวที่มีการตกลงกันไว้เท่านั้นนะคะอย่าลุกล้ำไปข้างหน้าแล้วก็มีการชูนิ้วสัญลักษณ์สามนิ้วที่เป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยณตอนนี้ค่ะคุณณัชพงศ์ค่ะ
มีการชูสัญลักษณ์สามนิ้วแล้วค่ะ
คือถ้าประเมินด้วยสายตา คุณสิริวัลฮะคือกลุ่มที่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มาตามสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยเขาไปวันนี้ที่ทำเนียบด้วยไหม
มีการมาสมทบกันค่ะคุณนัชพงศ์ค่ะซึ่งจากการเกาะขบวนแล้วก็มีการสังเกตการณ์ของทีมข่าวของเรานะคะที่วันนี้เราเกาะติด
ภารกิจของกลุ่มทะลุฟ้ามาตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะมาจนถึงทำเนียบรัฐบาลเนี่ยขบวนกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะคะก็มีการมาสมทบระหว่างทางกับทางกลุ่มทะลุฟ้าที่มีการเดินเท้าจากทำเนียบจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็มาสมทบมารวมกันที่บริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลอย่างที่
เราเห็นณขณะนี้นะคะก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์จอดเรียงรายกันอยู่กระจัดกระจายอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของโรงเรียนราชวินิต อยู่ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เอาละครับเดี๋ยววันนี้ตอนตอนนี้ตรวจสอบแค่นี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณนะฮะ เดี๋ยวติดต่อไปอีกทีครับ ขอบคุณค่ะ อ่า
นั่นเป็นสถานการณ์ล่าสุดจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะไปพิ